สถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่ลาวนะครับ
ตอนนี้ระดับน้ำก็เริ่มที่จะลดลงแล้ว
แต่ว่าน้ำในพื้นที่ที่ถูกทะลักท่วมเข้าไปเนี่ย
ก็ยังกินพื้นที่กว้างอยู่นะครับ
พบผู้เสียชีวิตแล้วตอนนี้ ยี่สิบหก ศพ
นะครับผู้สูญหายอีกหนึ่งร้อยสามสิบกว่าคนนะครับ

ระดับน้ำท่วมที่สปลาวเริ่มลดระดับลงนะครับ
แต่ว่าชาวบ้านที่เมืองสนามไซแขวงอัตตปือ
แล้วก็เมืองปากซองแขวงจำปาศักดิ์
เป็นรอยต่อของเขื่อน

กว่า สามพัน คนตอนนี้ต้องอพยพไปอาศัย
อยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวที่รัฐบาลจัดไว้ให้
การค้นหาผู้สูญหายยังเป็นไปอย่างยากลำบากนะครับ
เพราะว่าระดับน้ำยังท่วมสูงอยู่หลายพื้นที่

ส่วนภาพที่ท่านเห็นก็คือผู้ที่ไร้ที่อยู่อาศัยนะฮะ

นายทองลุนศรีสุฤทธิ์นายรัฐมนตรีของลาว

เหตุการณ์นี้ถือเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุด
ในรอบหลายสิบปีของลาว
เนื่องจากฝนตกหนักจนเขื่อนแตก
ทำให้น้ำไหลบ่าลงมาอย่างกระทันหันในพื้นที่ของชาวบ้าน
แล้วก็พัดพาเอาบ้านเรือนของประชาชนพังเสียหาย

ในเขตเมืองสนามไซนั้นพบผู้เสียชีวิตสามศพ
ทำให้ขณะนี้ยอดรวมผู้เสียชีวิตตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุเป็น ยี่สิบหก ศพ
มีผู้สูญหายอีกหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคน
มีน้ำท่วมทั้งหมดสิบสามหมู่บ้าน
รวม สองพันแปดร้อยสามสิบหก ครอบครัว
ประชาชนได้รับความเดือดร้อน หนึ่งหมื่นสามพันหกสิบเจ็ด คน
มีผลกระทบมากที่สุดเนี่ยที่หนักเลยเนี่ยมีอยู่หกหมู่บ้าน
ส่วนบ้านเรือนที่ตั้งริมน้ำเสียหายไปเก้าร้อยสิบเก้าหลังคาเรือน
มีผู้เดือดร้อนอีก สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คน
นี่เป็นการแถลงอย่างเป็นทางการของทางรัฐบาลลาวเลยนะฮะ
หมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดก็คือ
บ้านใหม่หินลาดสนองใต้ท่าแสงจันทร์ตะหมอยอด
บ้านท่าหินใต้บ้านท่าบกและบ้านท่าม่วงในเมืองสนามไซ
นอกจากนี้นอกจากที่เมืองสนามไซแล้วนะครับ
ยังมีอีกหลายเมืองที่น้ำท่วมโดยเฉพาะที่เมืองบัวลภาแขวงคำม่วน
น้ำก็สูงเช่นเดียวกันอย่างภาพที่ท่านเห็นนะฮะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทหารกับตำรวจ
ก็ได้อบพยพประชาชนบางส่วนออกมาทางเรือแล้วก็เฮลิคอปเตอร์
เพื่อนำไปส่งยังศูนย์อพยพที่อยู่ในพื้นที่สูง
ส่วนจะอพยพหรือค้นหาผู้สูญหายอีกหรือไม่

ประเทศที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือแล้วสี่ประเทศนะครับที่ส่งชุดกู้ภัยไป
ก็คือไทยจีนเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่น
ส่วนที่ศูนย์อพยพชั่วคราวที่เทศบาลเมืองสนามไซนะครับ
มีผู้ประสบภัยชาวลาวลงทะเบียนแล้ว ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ครอบครัวจำนวน สามพันหกสิบ คน
แล้วก็มีประชาชนที่ต้องอบพยพไปอยู่บนที่สูงสามจุด
ก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ยังไม่ได้เดินทางลงมานะครับ
ยังออกมาไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ

ที่เห็นเนี่ยจะเห็นว่าแบบคือเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่นะคะทีนี้ทางไทยก็ส่งทีมกู้ภัยไปช่วย
ทีมกู้ภัยของไทยก็นำโดยมูลนิธิฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมานะคะ
ก็พักค้างคืนที่เมืองปากซองสปลาว
ก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับแผนการปฏิบัติการก่อนออกเดินทางไป

แต่ละชุดก็จะมีชุดกู้ภัยกระแสน้ำหลาก
แพทย์ฉุกเฉินเรือท้องแบน
ก็เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเมืองปากซองแขวงจำปาศักดิ์

เบื้องต้นเนี่ยได้รับการประสานให้เข้าช่วยชาวลาว สิบห้า ครอบครัว

เรื่องของสภาพอากาศคือฝนยังตกอยู่เลยนะคะ

ทีมกู้ภัยของไทยก็จะยุติภารกิจช่วยเหลือก่อนค่ำวันนี้
ซึ่งการเดินทางไปที่แขวงอัตตปือถนนถูกตัดขาด
เส้นทางคมนาคมไม่สามารถใช้การได้

คือต้องใช้เรือต้องใช้เฮลิคอปเตอร์เท่านั้น
การเดินทางก็เลยค่อนข้างลำบากนะคะคุณผู้ชม
ส่วนที่ด่านสุรกากรช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
เจ้าหน้าที่สุรกากรตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทหารตำรวจภูทรจังหวัด
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
ตัวแทนจากจังหวัดอุบลราชธานีทางอำเภอทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ประชุมร่วมกันหมดเลยค่ะเพื่อบูรณาการแผนให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยชาวลาวนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายสฤษดิ์วิทูล
ตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแขวงอัตตปือที่ศาลากลางจังหวัด
มีการตั้งโรงครัวพระราชทานจัดระเบียบการให้ความช่วยเหลือการส่งสิ่งของบริจาคไปนะคะ
ด่านสุรกากรช่องเม็กบอกว่าได้อำนวยความสะดวกให้กับหน่วยงานที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ในการนำสิ่งของไปช่วยเหลือก็คือจะดูเรื่องของเอกสารให้เป็นพิเศษ
ทีมกู้ภัยจะได้รับเอกสารการเดินทางที่สามารถอยู่ในฝั่งลาวได้สิบวัน
เดินทางข้ามแขวงได้เป็นกรณีพิเศษ
ของบริจาคหลั่งไหลมาต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อาสากู้ภัยจากจังหวัดต่างก็นำเรือท้องแบน
เจ็ดสกีนำอุปกรณ์กู้ชีพทางน้ำมาช่วยนะคะ
หอการค้าภาคอีสานก็ร่วมกับภาคเอกชนในจังหวัด
นำอาหารปรุงสุกห้าร้อยชุดไปตั้งโรงทานที่ศูนย์อพยพ
สำหรับการผ่านเข้าออกด่านสุรกากรช่องเม็กนะคะ
ประชาชนทั่วไปเดินทางได้ปกติค่ะ
การค้าชายแดนปกติเหมือนกันนะคะ
จุดนี้ถือเป็นด่านการค้าชายแดนสำคัญ
มูลค่าการค้ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อปี
ดังนั้นก็ยังเป็นไปตามปกติเหมือนเดิม
คือถ้าฟังดูเรื่องของพรมแดนแล้วเนี่ย

ที่จะเข้าไปยังจุดที่เขาน้ำท่วมกันอยู่เนี่ย

แต่ว่าการเข้าไปช่วยเหลือการเข้าไปถึงพื้นที่เนี่ย